เมื่อคืนสักประมาณตีหนึ่งนะฮะมีเหตุรถยนต์นั้นไปชนเสาไฟฟ้า
ก็จะมีนักข่าวไปทำข่าวมีกู้ภัยไปช่วยเหลือ
ระหว่างที่มีคนไปช่วยเหลือกันอยู่นั้นไปเกิดเหตุซ้ำซ้อน
มีรถเนี่ยขับไปชนกับรถของนักข่าวจนกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

ในที่เกิดเหตุไปพบรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนเทาไปชนกับเสาไฟครับ
หน้าปากซอยจนหักไปสองต้นนะครับแถวแถวเอกชัยบางบอนนะหนึ่งร้อยสองครับ
ส่วนสภาพรถนั้นพังยับเยินตัวถังก็ฉีกขาด
ที่บอกคนขับไปพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งรายขึ้น
นายอาทิตย์มากุฎเวียนอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเป็นช่างซ่อมรถยนต์แล้วก็มีคนเจ็บนั่งคู่กันมากับร่างของผู้ตายที่กระเด็นออกไปนอกรถซึ่งนายพานุสุดเหมาะอายุ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคนนี้ก็นั่งมาข้างก็บาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยทั้งตำรวจกู้ภัยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ผู้สื่อข่าวกำลังเข้าไปดูเหตุการณ์กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาครับ
จู่แท็กซี่สีชมพูคันนี้พุ่งเข้าไปชนรถจักรยานยนต์
ที่เขาอยู่ที่เลนกลางก่อนที่จะหมุนคว้างเข้าไปที่เลนซ้ายสุด
แล้วก็ไปชนกับรถของสำนักข่าวผู้จัดการรถของอมรินทีวี
และรถหกล้อของการไฟฟ้าที่จอดชิดขอบทางอยู่

เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่โดนชนคันแรกนั้น

ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่ชื่อว่านายสมพงศ์แทร่ตั้งอายุห้าสิบปียืมรอให้การกับตำรวจ
เพราะว่าขับรถมานั้นเป็นรถป่าโชคดีที่ไม่มีผู้โดยสาร

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ามองไม่เห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้า
เนื่องจากว่าไฟส่องสว่างของถนนนั้นไม่เพียงพอ
ประกอบกับถูกรถจักรยานยนต์คู่กรณีกับรถมาจากฝั่งตรงข้ามปาดหน้าแบบกระชั้นชิด
ก็เลยเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างแรงก่อนจะหมุนคว้าง
แล้วก็ถลายไปชนกับรถของผู้สื่อข่าวสองคันที่จอดอยู่
และรถของการไฟฟ้าหนึ่งคันเสียหายกันไป
ยืนยันไม่ได้เมามานะครับ

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นต้องแยกเป็นสองกรณี
เหตุการณ์แรกรถเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้า

เบื้องต้นก็ประสานการไฟฟ้าเข้าไปตรวจสอบซ่อมแซมความเสียหายต่อไปครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่สองเป็นเหตุการณ์ที่แท็กซี่ก่อเหตุชนซ้ำซ้อน
ก็จะเอาแท็กซี่นั้นไปสอบปากคำเรียกค่าเสียหายจากบริษัทประกันภัย
ชดเชยให้กับรถของคู่กรณีแล้วก็คนเจ็บต่อไปครับ